เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้างดังแถวบางกะปิครับ
ไล่แทงกันจนบาดเจ็บไปสองคน ภาพจากกล้องวงจรปิดในห้างนะฮะ
จะเห็นว่าเนี่ยครับ คือชุลมุนวุ่นวาย
เจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุเอาไว้นะครับ
ที่ท่านเห็นตรงนี้นะฮะนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ
ช่วงเย็นเย็นค่ำนี่เองนะครับทุกผู้ชมครับ
ค่ะเพราะว่าจังหวะนั้นก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบอยู่ในที่เกิดเหตุพอดีนะคะ
ใช่ครับ ก็เลยไปพยายามระงับเหตุค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าคือถ้าตำรวจไม่อยู่แถวนั้นพอดี
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า นี่ฮะ เป็นภาพช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
พยายามเข้าไปรองับเหตุนะครับ แต่ว่าไล่แทงกันไปแล้วนะครับ
ตรงนี้นะครับเป็นห้างดังย่านบางกะปินะฮะ
ถนนรัฐพร้าวกรุงเทพนะครับเกิดขึ้นบนชั้นสองของห้างนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ของห้างกับกู้ภัยเนี่ยไปช่วยเอาคนเจ็บสองคน
ไปปฐมพยาบาลที่ด้านล่างอาคารนะครับคือนำส่งไปก่อนหนึ่งคนนะฮะ
ชื่อนายรามินนาคารุไทยนะครับถูกแทงเข้าที่หน้าท้อง
อีกคนนึงเนี่ยชื่อนายสุภาชัยแคะอูนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ คือทางตำรวจเนี่ยบอกว่า
เป็นจังหวะที่มีตำรวจมาทำธุรกรรมที่แบงค์แถวนั้นพอดี
ใช่ค่ะ บนชั้นสองของห้าง
นะฮะตำรวจที่เป็นตำรวจ ของกองอารักษาหนึ่ง
ก็เลยต้องเข้าไปช่วยระงับเหตุนะครับด้วยการไปเจรจากับผู้ก่อเหตุ
ฝ่ายหนึ่งที่ไปแทงเขาอีกคนนึงเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้วนะครับ
แล้วรอปภก็มาช่วยนะฮะตรงนี้คือภาพที่เหลืออยู่คนหนึ่ง
นะฮะเจ้าหน้าที่ก็พยายามไปรองับเหตุนะฮะแล้วก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้
พันธมตเอกรุ่งสกุลบุญกระพือภูมิกับการสอนอลาดพร้าว
เปิดเผยว่าผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเนี่ย เขามี ปัญหานะครับ กับทางฝั่งผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ก็เลยลงมือใช้มีดเนี่ยไล่ทำร้ายกันโชคดีที่มีตำรวจนายหนึ่งนะฮะ
ก็คือตามรายงานตอนนี้คือสิบตำรวจตีสภานุพงศ์คนซื่อพบหมู่
กองร้อยที่ห้ากองกำกับการรักษาหนึ่งกองบังคับการควบคุมฝูงชน
ที่มาทำธุระที่แบงค์พอดีก็เลยระงับเหตุเอาไว้ได้
อย่างนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า
ก็เหมือนกับผู้ก่อเหตุกับคนเจ็บรู้จักกันมาก่อนมีปัญหาบาดหมางทะเลาะกันมาก่อน
แล้วก็มาก่อเหตุนี้นะคะ ครับก็เจ็บทั้งสองคนสองฝ่าย
แต่ไม่รู้ว่าใครเจ็บมากเจ็บน้อยยังไงเอาเป็นว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลทั้งสองคนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเย็นค่ำนี้เองนะครับ เดี๋ยวความคืบหน้าเราตามให้กันแล้วกัน
ใช่ค่ะตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลเรื่องนี้อยู่นะคะครับนี่ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศหน้าห้างสรรพสินค้าล่าสุดเลยนะคะ